นี่แม่จริงนะคะคือในวงการบันเทิงมีอยู่สามท่านด้วยกัน

ท่านแรกนะคะพี่ตั๊กมะยุรา

คุณผู้ชมวันก่อนที่ฉันไปเจอมาค่ะ
โหต้องบอกว่าพี่แก้วเนี่ยสวยสะพรึงมาก
สวยสะพรึงให้ทายอายุปีนี้อายุเท่าไหร่
เอาแบบไม่โกหกนะ

คุณผู้ชมปีนี้พี่แก้วอภิรดี

คือพี่แก้วเนี่ยบอกว่าพี่ยังตกใจเลย
เพราะว่าวันก่อนมีคนมาทักที่หน้าบ้านบอกว่า

หลายคนถามนะคะว่าเคล็ดลับพี่แก้ว

พี่แก้วบอกว่าพี่ยิ้มแย้มแจ่มใสเอิกอาร์ก

ตั้งใจทำงานนะคะแล้วก็ถามนะพี่แก้ว
แล้วพี่อยากจะมาถ่ายแบบเซ็กซี่ทิ้งทวนบ้างไหม
พี่แก้วบอกว่าพักก่อนลูกนะคะ
ถามหน้ามาพี่แก้วหนูถามหน่อยเถอะ

ให้หน้าม้ามันโค้งงออยู่อย่างนี้สวย
ตลอดเวลาเอาภาษาบ้านทำไงให้หน้าม้าไม่แตก

ไปฟังเสียงพี่แก้วอภิรดีอภินิหารหน้ามา
จริงโชคดีมากกว่าค่ะที่มีโอกาสได้ได้รับ เลือกให้มาแสดงในตัวละครหลายหลักนะคะ

เคล็ดลับคนงอคือพกโลตลอด ค่ะ พกโลตลอด
มันไม่ได้โค้งเองเลย

โอ้ใช่เหมือนกันไหม ปัญหาเดียวกันค่ะ

ฟรีค่ะเขาบอกมาลูก

พี่แก้วแบบจะถ่ายเซ็กซี่อะไรอย่างนี้ไหมคะมีแพลนคิด

ปูนนี้อีกนิดเดียวก็จะหกสิบแล้ว

บางทีนะอย่างบัตรประกันสังคมได้
มีคนเขียนมาบอกให้มารับเบี้ยหวัด

แต่พี่แก้มยังสวยอยู่นะคะ ล่าสุดคุณผู้ชมเทรนด์หน้าม้ามันฮอตมากนางเอกซุปตา
น้องสาวดิฉันดิฉันญาติเยอะเนาะ

ตัดผมหน้าม้าอันนี้คือล่าสุดให้ดูเลย

เตรียมติดตามดูกับบันเทิงไทยรัฐ เดี๋ยวจะมา เฉลย แต่ น้องคิมทรงไหนก็สวยอะ
หน้าม้ามันลูกมันปังลูก

อย่างหนึ่งนะอยากให้กล้องซูมพี่แจ๊ค

คือจริงๆอ๋อคือจะมี ก็เปิดหน้ามาไหมเอออยากเห็นนะพี่แจ๊คสักที หนึ่ง สาม ได้ สอง แพง ยี่สิบ
ห้าปีในวงการค่ะผู้หญิงคนนี้ น่ารัก